หลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีคือน้ำที่มันอยู่ในทุ่งยุธยา
แถวนั้นเขาเรียกยุธยานะฮะน้ำในทุ่งพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
มันไหลดันท่อระบายน้ำจนแตกครับคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะดูสิครับ
ท่อท่อระบายน้ำแตกคราวนี้ยุ่งกันใหญ่เลยดิ
ที่นี่ก็ยุ่งเหมือนนนเลยเจ้าหน้าที่ชาวบ้านต้องมาเร่งอุดช่องทางน้ำ นะครับ ค่ะ
เพื่อป้องกันพื้นที่ชั้นในเหมือนกัน จุดที่น้ำไหลทะลักทะลักทะลัก
เนี่ยคือคลองชลประธานขุดใหม่ฮะมันดันจนท่อระบายน้ำแตกครับ
คือบริเวณใต้สะพานสี่พื้นที่หมู่สี่ตำบลและอำเภอลาดหลุมแก้ว
ปฐุมธานีครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่องค์การ
อุดปากท่อก่อนแล้วก็เอาแท่งแบรีเออร์มาวางกั้น
แล้วทำเป็นคันดินเสริมขึ้นมาเสริมขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำมันเอ่อนะครับนะครับ
พอเราไปกั้นมันมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าท่วมพื้นที่ชั้นในเดี๋ยวจะเละเทะ
ขณะที่กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมากนะครับมาช่วยกันป้องกันน้ำ
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวถ้าน้ำมันทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็โอ้โหจะยุ่ง
ใช้เวลาอุดทางน้ำตรงนี้นานกว่าสองชั่วโมง
คุณผู้ชมสามารถป้องกันน้ำได้สำเร็จ
สำหรับสถานการณ์น้ำขณะนี้นะครับปริมาณน้ำเหนือไหลลงพื้นที่ต่ำ
ทำให้ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งและก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำท่วมทุ่ง
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยามันทยอยไหลผ่านคลองระบายน้ำ
ในอำเภอลาดหลุมแก้ว สามคลองนี้
ก็หนึ่งคลองชลประทานขุดใหม่ สองคลองลากค้อนสามคลองพระอุดม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
บ้านใครอยู่ใกล้คลองสามคลองที่ผมอ่านไป
ก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
นายชัยวัฒน์อินเลิศประธานสภาอบจปทุมธานีครับระบุว่า
หากมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนจริงเนี่ย
จเตรียมแพร่โฟมเอาไว้ให้ชาวบ้านแล้ว
และจากการสำรวจบริเวณด้านเหนือของคลองพระยาบรรลือนะ
น้ำท่วมปฐุมธานีเราจะได้ยินชื่อคลองนี้บ่อย
คลองพญาบันลือเนี่ยนะก็พบว่าน้ำที่ท่วมทุ่งอยู่เนี่ย
มันข้ามฝั่งมาแล้วมันข้ามฝั่งมายังคลองพญาบรรลือแล้วนะ
จึงเฝ้าระวังน้ำที่อาจจะท่วมพื้นที่ลาดหลุมแก้วได้นะครับ